คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งค่ะเขาบอกว่าต้องดูหน้าผู้ชายคนนี้ให้ดีนะ
เผื่อไปสั่งอาหารร้านไหนระวังเพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาแต่งตัวดีนะคุณ
ใส่สูตรเลยแต่ปรากฏว่าสั่งอาหารมาเยอะแล้วดูสภาพเขา
นี่คือเขายังไม่ได้เสียชีวิตนะคะแต่เขาเมาค่ะคุณผู้ชม
เมาหนักขนาดไหนเนี่ยภาพต้องตัดขนาดไหนถึงนอนแผ่อยู่แบบนี้ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้สะกิดปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น
เจ้าหน้าที่นะเขาถึงขั้นล้วงกระเป๋ากระเป๋ากางเกงเพื่อหยิบเอกสารมาตรวจสอบ
ยังนอนนิ่งอยู่เลยค่ะแล้วสุดท้ายย้ายออกมาจากตรงนี้ได้ยังไงรู้ไหม
คนหามคุณทัศนัยขึ้นรถสายตรวจเอาตัวไปที่โรงพัก
เดี๋ยวรอให้ส่างก่อนแล้วถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะ
เดี๋ยวพอสั่งจะได้ดูอาการตัวเองว่าคุณทำมันขนาดนี้เลย
คือก่อนก่อนเป็นอย่างนี้คือใส่สูตรไปด้วยเหรอใช่ค่ะ
เขาแต่งตัวดีอะคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันนะ
จุดที่เกิดเหตุก็คือร้านลาบชื่อร้านพุษาอยู่ริมถนนมิตรภาพเมืองสระบุรี
ทีนี้เจ้าของร้านคือคุณพิชัยเขาแจ้งมาแจ้งตำรวจบอกคุณตำรวจ
มีลูกค้าเนี่ยเมาเหล้าแล้วไม่จ่ายตังค์ผมสภาพเนี่ยลูกค้าคนนี้เขาเมา
พูดจาไม่รู้เรื่องเลยคุณตำรวจช่วยมาที่ร้านพุษาของผมที
จะได้ช่วยเกลี้ยกล่อมหน่อยทีนี้พอเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ย
ก็เห็นผู้ชายคนนี้เสื้อดำเลยนะสวมกางเกงขายาวคนนี้นะ
เขานอนหลับไม่รู้เรื่องแล้วแต่กลิ่นกลิ่นเหล้าหึงมาเลยค่ะ
ตรวจสอบในกระเป๋ากางเกงเจออะไรอะเนี่ย ตรวจสอบดูเจอครีมนวดผม
หลอดนึง นี่ ใช่ไหมเป็นกล่องครีมครีมนวดผมอะค่ะแล้วก็ดูเอกสาร
ว่าในตัวเนี่ยจะมีเอกสารอะไรหรือเปล่าไม่เจอบัตรไม่เจอเอกสารอะไรติดตัวเลย
แล้วเจ้าของร้านลาบพุษาเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าผู้ชายคนนี้มานั่งที่ร้านตั้งแต่ช่วงบ่ายสาม
ดูทรงเขาไม่ได้เมาจากร้านผมนะคุณตำรวจเขาเมามาจากที่อื่นอยู่แล้ว
แต่พอมาถึงที่ร้านผมเนี่ยสั่งเหล้าขาวอีกขวดนึง
สั่งกับแกล้มอีกสามอย่างแล้วก็สั่งน้ำอัดลม
กินอยู่ประมาณสักสามชั่วโมงโอ้โหกินถึงประมาณหกโมงเย็นนะคะ
พูดจาก็ไม่รู้เรื่องเมาแบบไม่ไหวอะ
พูดจายียวนเจ้าของร้านพูดจายียวนพนักงาน
จนเจ้าของร้านลาบอุบลเนี่ยที่เขาอยู่เลย
จากร้านลาบพุษาไปประมาณหกร้อยเมตรเนี่ยนะ
เดินมาแล้วมาบอกที่ร้านบอกว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้
ก่อนที่เขาจะมาร้านนี้ตอนที่เขาไปกินร้านผมเนี่ยนะ
สวมสูตรไปนั่งดื่มกินที่ร้านลาบอุบลเนี่ย
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าแล้วสั่งเหล้าสั่งกับแกล้มเต็มโต๊ะเหมือนกัน
พอบ่ายโมงเนี่ยบอกว่าจะไปเข้าห้องน้ำ
หายไปเลยไม่รู้ว่าจะมาโผล่ที่ร้านนี้
แล้วเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นกระดาษไหม
คือสั่งอะไรไปบ้างทั้งหมดเจ็ดร้อยบาท
ไม่จ่ายตังค์นี่ค่ะเห็นไหม

แล้วสิ่งที่ทิ้งเอาไว้ไม่ใช่กระเป๋าสตางค์ค่ะ

สูตรตัวนี้ ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า
ทีนี้ค่ะพอเจ้าของร้านร้านพุษา

แล้วก็ให้ไปเก็บเงินสามร้อยห้าสิบบาท
ทีนี้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาก็เมาแหละ

ต่อยหน้าคุณพิชัยครั้งหนึ่งนะ

ตบหน้าคืนไปทีนึงเหมือนกันแล้วก็โทรแจ้งตำรวจสภเมืองสระบุรี
พอตำรวจมาถึงตอนแรกดูยังเมาแต่ยังมีสติอยู่นะ
แต่พอตำรวจมาถึงทิ้งตัวเลยจ้ะ
ล้มไปต่อหน้าต่อตาตำรวจนอนไปกับพื้นเลย

ถ้าเกิดว่าร้านอื่นเนี่ยเจอผู้ชายคนนี้ไปกินแล้วไม่จ่ายตังค์เนี่ย
ไปแจ้งความเพิ่มได้เลยที่สพเมืองสระบุรี
หรือว่าที่ร้านจะไม่ขายให้ก็ได้
เพราะว่า ตอนนี้คุณผู้ชมเจ้าของร้านเอง
ทั้งสองร้านเลยที่เขาโดนมาเขาบอกว่าเขาเซ็งมาก
หากินก็ลำบากอยู่แล้วแทบจะไม่มีลูกค้า
แล้วมาเจอคนเหมือนกับหลอกกินฟรีแบบนี้อีก
ดูสิเนี่ยไม่ได้สติหามขึ้นท้ายกระบะ
สั่งแล้วดูภาพตัวเองนะครับว่าทำอะไรบ้าง